คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้ากรณีอุบัติเหตุ
คือเป็นเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำผู้
ประสบอุบัติเหตุชนเข้ากับรถกระบะ
ซึ่งกลับรถกระทันหันแบบนี้นะคะชนเข้าอย่างจัง
แล้วเหตุการณ์นี้ค่ะทำให้ผู้ที่โดยสารมากับรถกระบะเนี่ย
เสียชีวิตคาที่สองคนเป็นผู้หญิงหนึ่งชายหนึ่ง
แล้วทั้งคู่เป็นคนรักกันเป็นคู่รักกัน
กำลังจะเข้าพิธีวิวาวันนี้แล้วด้วย
ท่านเจ้าคุณก็เลยสั่งนะคะสั่งให้ลูกศิษย์เนี่ยบอกว่า
ให้ช่วยเหลือให้การช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่
ส่วนอาการอาภาษณ์ของท่านเจ้าคุณตอนนี้ก็ถือว่าปลอดภัยแล้ว
แต่ว่ายังคงมีเลือดซึมออกมาบริเวณสมองค่ะ
เมื่อสักครู่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะจับภาพได้อย่างชัดเจน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานสักประมาณหนึ่งทุ่ม
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนผนโยธินตะบนห้วยโป่ง
อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรี
ผู้เสียชีวิตคารถกระบะก็คือนายสุนทรแสนอภัยอายุห้าสิบสี่ปี
และนางระอุ่นปัญญาอายุสี่สิบสี่ปี
ส่วนคนที่โดยสารมากับรถตู้ก็คือ
พระวิสุทธิประชานาถหรือเจ้าคุณอลงกฎ
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำผู้นะคะ
เป็นสถานที่ตั้งมูลนิธิธรรมรักษ์นิเวศ
ดูแลผู้ป่วยโรคเอดระยะสุดท้ายที่อำเภอเมืองลบบุรี
ท่านเองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ขาขวาท่อนบนหักสะโพกร้าว
ส่วนลูกศิษย์ที่นั่งมาด้วยพร้อมคนขับ

ช่วงสายวันนี้นะคะตำรวจพิสูจน์หลักฐานลบบุรี
พร้อมด้วยตำรวจสภโคกสำโรง
ซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุก็ลงพื้นที่
ไปสอบปากคำคนที่เห็นเหตุการณ์

ไปเก็บข้อมูลไว้เป็นหลักฐาน

ต่อมาค่ะเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยโคกสำโรง
พร้อมกับญาติก็นำศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนไปตั้งบำเพ็ญกุศล
คือบรรยากาศแน่นอนว่าเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ขณะที่เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุก็เปิดใจครั้งแรกหลังได้รับการผ่าตัด
บอกว่าขอบใจญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาที่มาเยี่ยมและแสดงความห่วงใหญ่
ส่วนกรณีผู้เสียชีวิตทั้งสองรายในอุบัติเหตุครั้งนี้
หลวงพ่อเองได้มีการมอบหมายให้ทางวัดแล้วก็ลูกศิษย์ดูแล
และให้การช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่แล้วด้วยค่ะ แต่ก็ ไม่พ้น สิ่งรถก็ชน รถปิกอัพ ทำให้ รถคันดังกล่าวเนี่ยมีผู้เสียชีวิตสองคนครับทางวัดเราก็ไปดูแลไปช่วยเหลือเต็มที่และช่วยเหลือครอบ
ครัวช่วยเหลือลูกๆครับ ซึ่งนี้ก็ฝากญาติโยมด้วยว่า หลวงพ่อก็ได้ มอบหมายภารกิจให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ของจังหวัดลพบุรีและก็ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยไปช่วยกันงานเต็มที่แล้วก็เจริญพร ส่วนความคืบหน้าเรื่องของอาการอาพาธเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมวันนี้
แพทย์สาธารณสุขจังหวัดลบบุรีค่ะ
พร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนารายมหาราช
ก็มีการแถลงผลการรักษา

สมองกระโหลกศีรษะแล้วก็กระดูกส่วนคอ
พบว่าเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองเล็กน้อยยังไม่ผ่าตัด
ได้ให้ยาป้องกันการชักและสังเกตอาการทางระบบประสาทอย่างใกล้ชิด
และพบกระดูกสะโพกด้านขวาหักด้วยนะคะ
ได้มีการผ่าตัดใส่เหล็กดามกระดูกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ผลการผ่าตัดก็เป็นที่น่าพอใจ
อาการล่าสุดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละค่ะ
รู้สึกตัวดีสัญญาณชีพปกติไม่มีอาการปวดแผลผ่าตัด
ตอนนี้อยู่ระหว่างสังเกตอาการทางระบบประสาทอย่างที่บอกไป
รอผลเอ็กซาเรย์คอมพิวเตอร์สมองซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อติดตามแล้วก็ประเมินภาวะเลือดออกในสมอง
โดยทางทีมแพทย์สั่งงดเยี่ยม
สมควรงดกิจนิมนต์สามเดือนเลยนะคะ
ทางโรงพยาบาลได้มีการตั้งโต๊ะให้บรรดาลูกศิษย์
ลงชื่อเข้าเยี่ยมบริเวณหน้าห้องแทนค่ะ
ก็กลัวว่าจะเป็นการรบกวนท่านนะคะ